เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่าขับรถไม่ทำตามกฎจราจรด้วยนะคะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนจากเลนซ้ายสุดไปเลนขวาสุดค่ะ
รถเก๋งเนี่ยขับมาทางตรงก็พุ่งชนอย่างแรงค่ะ
คุณผู้ชมเห็นคลิปนี้ก็คงจะเห็นเหมือนกัน
เขามาส่งแฟนส่งแฟนเสร็จตรงนี้จริงมันต้องไปไปทางซ้ายใช่ไหมคะ
แต่เขาอ้อมไปอย่างนี้ค่ะแล้วก็ขับย้อนสอนไปแล้วเลนนั้นก็เป็นเลนที่รถวิ่งมาค่ะ
แน่นอนนะคะ รถมาทางตรงมอเตอร์ไซค์ไปสวนแบบนี้นะคะ
ก็ชนกันไปนะคะคือรถเก๋งเนี่ยพยายามจะหักหลบนะแต่ว่ามันไม่ทันนะคะ
ประสานงากันก็บาดเจ็บสาหัสนอนหมดสติอยู่กลางถนนนะคะ
กู้ภัยเนี่ยพยายามจะช่วยปั๊มหัวใจนะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้นะคะ
นายภัยรัฐโพภัยศาลชาวจังหวัดนครพนมนะคะ
คือคนขับแท็กซี่ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่าผู้ตายก็มาส่งแฟนหน้าคอนโดมิเนียม
แล้วก็ขี่รถออกไปกลางถนนย้อนสอนนะคะเป็นจังหวะเดียวกับรถเก๋งเนี่ยขับมาช่องทางขวาด้วยความเร็วก็เลยพุ่งชนกันอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
ขณะที่คนขับรถเก๋งในอภิเชษรอดแก้วนะคะบอกว่าเขากำลังกลับบ้านพักค่ะ
พอมาถึงตรงนี้เขาเห็นรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายขับวนย้อนสอนมาหักหลบออกไปเลนขวาสุดแต่ยังไงก็ไม่พ้นค่ะ

ต้องรอผลประมาณเจ็ดวันก่อนที่จะว่ากันไปตามกฎหมายค่ะ